คุณผู้ชม อากาศกำลังดีเลยทีเดียวค่ะแต่เหมือนกับครึ้มมาแล้วนะคะเนี่ย
รุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ต้องยืนหน่อยค่ะเพราะว่านอนอาบแดดอยู่นานแล้วนะคะ
แต่เหมือนกับว่าจะมาอาบแดดที่ผิวเป็นสีแทนไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ
ฝนจะตกลงมาซะแล้วโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ภาคใต้เองก็มีฝนและมีคลื่นลมแรงเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่ตอนกลางของประเทศรวมถึงตอนบนอย่างอีสานกับเหนือเองเนี่ยก็มีฝนตกลงมาเนื่องจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันนะคะ
เราตรวจสอบสภาพอากาศและคาดการณ์กันเอาไว้ล่วงหน้าถึงวันที่หกเมษายนนะคะจะได้เตรียมพร้อมรับมือว่ากันว่าหลังจากนี้ฝนจะตกลงมา
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงด้วยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะคะจะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงบางพื้นที่มีลูกเห็บตกนะคะ
หลังจากนั้นแล้วค่ะช่วงต้นสัปดาห์หน้าอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงสิบเก้า องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะคะ
ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่าค่ะ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเช่นกัน
ส่วนคลื่นในทะเลภาคตะวันออกสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้เนี่ยนะคะมีฝนทั้งสองฝั่งฝนเกิดขึ้นตลอดช่วงเลยค่ะ
โอกาสเกิดฝนมีให้ทั้งวันนะคะตกประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะเรือเล็กนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ลมกระโชกแรงนะคะระมัดระวังเรื่องป้ายโฆษณาด้วยค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ดูแลสุขภาพช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยนะคะ
ส่วนใครมีแผนที่จะทำงานบ้านตากผ้าล้างรถพับไว้ก่อนนะคะ
เก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวรอ สามสี่ วันนี้ผ่านพ้นไป
น่าจะอากาศดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าใครค่ะจะต้องออกไปข้างนอก

อย่างที่เขาว่ากันว่าอุ้ยฝนตกต้องระวัง
ถ้าอยู่ลำพังจะทำยังไง